ส่วนคนดีสีโควิดนำเสนอให้คุณผู้ชมดูหนึ่งคนแล้วกันเนี่ยนะคะ
คนดีคนนี้เขาใช้ปืนปลอมนี่ประชดนะ
คนดีคนนี้เขาใช้ปืนปลอมควงไปเลยค่ะ
ไปก่อเหตุสองครั้งครั้งแรกไปชิงแหวนทองจากคุณยายอายุเจ็ดสิบสามปี
คุณยายนอนอยู่ในบ้านเฉยเอาทองคุณยายไป
แล้วอีกหนึ่งเหตุที่เขาก่อควงปืนปลอมอันเดิมไปจี้ชิงทรัพย์ร้านขายของชำแถวบ้าน
พาคุณผู้ชมไปดูเขาหน่อยเขาถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วนะ
นำตัวไปทำแผนแบบนี้ค่ะคนดีสีโควิดคนนี้ชื่อว่านายธนวุฒิโกลสันเทียอายุสี่สิบสามปี
ตำรวจภูทรสะแก้วไปควบคุมตัวมานะคะทำงานร่วมกับตำรวจภูทรวังน้ำเย็น
เหตุการณ์ที่เขาก่อขึ้นมาเนี่ยมีสองเหตุการณ์ด้วยกัน
เอาดูเหตุการณ์แรกก่อนนะเขาใช้ปืนปลอมค่ะไปจี้ชิงแหวนทองจากคุณยายอายุเจ็ดสิบสามปี
คุณยายนอนอยู่ในบ้านพักแท้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากล้องวงจรปิด
หน้าร้านขายวัสดุก่อสร้างจับภาพไว้ได้ชัดเจนเนี่ยค่ะเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาแล้วก็ไปก่อเหตุตำรวจก็แกะรอย
สามารถจับกลุ่มตัวได้ของกลางครบค่ะปืนปลอมเสื้อผ้าใช้ในวันก่อเหตุ
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ขี่ในวันก่อเหตุด้วยเนี่ยภาพเป็นแบบนี้
เบื้องต้นผู้ต้องหาชื่อว่านายธนาวุฒิเขา
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดด้วยนะคะไม่ใช่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องรักทรัพย์อย่างเดียวนะ
เขาติดยาเสพติดด้วยนะคะนอกจากนี้รับสารภาพว่า
ก่อนหน้านี้สองวันเขาไปก่อเหตุใช้ปืนปลอมอันเดียวกันไปจี้ชิงทรัพย์ร้านขายของชำแถวบ้าน
ได้เงินได้เหล้าได้บุหรี่มูลค่ารวมเนี่ยเกือบ ห้าพัน บาทเอารับสารภาพออกมาแบบนี้
ไปเลยค่ะไปหาเจ้าของร้านขายของชำชื่อว่าคุณกระหนกวันบุญปก
เจ้าของร้านขายของชำบอกว่าตำรวจเอารถจักรยานยนต์
เอาเสื้อผ้าที่คนร้ายสวมใส่มาให้เธอชี้ยืนยันเธอบอกว่าจำได้แม่น
ใช่ทั้งรถทั้งชุดใส่แบบนี้เลยมาในวันก่อเหตุ
เธอแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุสองวันผ่านไปไง
และไม่มีข่าวเลยว่าจับกลุ่มตัวได้ช่วงสองวันที่ผ่านมา
ไม่ได้เนี่ยนะคะแต่สรุปสุดท้ายตอนนี้ยิ้มได้แล้วนะคะ
ส่วนคุณยายอายุเจ็ดสิบสามปีค่ะคุณยายบอกว่าโล่งใจเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เพราะคนร้ายถูกจับกลุ่มตัวได้
แล้วคุณยายก็บอกว่าอย่าไปก่อเหตุกับใครอีกนะ